กติก็จะท้าพิสูจน์ผีแต่ว่ารอบนี้ท้าพิสูจน์พระ
เพราะมีคุณป้าท่านหนึ่งพาสองหลานสาวมาร้องเรียนว่า
เจอพระระดับเจ้าอาวาสทำการข่มขืนก็ทำชำราวนานหลายปี

ต้องมีหลักฐานและสาวคนนี้หนึ่งในสองเนี่ย
ที่เป็นคนที่เป็นผู้คนพี่บอกจำได้
จำอวัยวะเพศของหลวงปู่รูปนี้ได้
คือถ้าเป็นคนธรรมดาหรือเป็นการกล่าวหาใส่ร้าย

ขอท้าพิสูจน์ ขอ เปิด ท่านเจ้าอาวาสรูปนี้ก็บอก ให้ ดูเลยเห รอคะ
เออถ้าหมอปลากล้าก็มาพิสูจน์

คือไม่ได้ทะลึ่งนะไม่ได้ทะลึ่งนะ

หรือไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองหมอปลาท้าพิสูจน์

ไม่ไม่ใช่คน

ยังไงก็ต้องสืบดูว่าเด็กเนี่ย
อะไร พูด พูดความจริงพูดความจริง

แต่ว่าสองสาวผู้เสียหายเขาอยู่ตรงนั้นด้วย
แล้วเวลาพระโต้ตอบมาเนี่ยสองสาวบอกก็หนูโดนจริงสวนไปกับพระ
พระก็สวนกลับไปสวนกลับมานะฮะนอกจากหมอปลาภาพยังไม่เห็นนะ
นอกจากหมอปลามีเสียเปียงเสียเปียงแล้วก็มีทนายโนบิด้วย
มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาที่สมุทรสงคราม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจังหวัดสมุทรสงครามและพระที่โดนกล่าวหา
เพราะว่ามีคุณป้าพาสองสาวซึ่งเป็นหลานสาวมาแจ้งความดำเนินคดี
แล้วมาร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าพระระดับเจ้าอาวาสเนี่ย
ทำการข่มขืนกระทำชำเลาก่อนหน้านั้นมันจะมาเป็นสเต็ปเป็นสเต็ป
คืออะไรบ้างมีการล้วงอกจับอกข่มขืนแล้วก็ข่มขืนจนสำเร็จความไคร่
เหตุการณ์นี้ย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองสีพี่น้องคนหนึ่งอายุสิบปัจจุบันนะ
อายุสิบแปดอีกคนนึงอายุสิบสี่แปลง่ายแบบนี้ตอนที่โดนเด็กฮะ
ทั้งคู่ยังเป็นเด็กอยู่เลยและโดนกระทำชำราวแบบนี้
แต่เจ้าวาดปฏิเสธไม่มีมูลความจริงเลยพระลูกวัดเนี่ยอยากจะมาเลื้อยขาเขาเรียกเลื่อยขาเก้าอี้
เลยมีการใส่ความแบบนี้แต่ก็ยอมรับคำว่ายอมรับก็จบใจแล้วนะ
ยอมรับ ยอมรับว่าที่ผ่านมาไม่ได้ทำข่มขืน แตะเนื้อต้องตัวด้วยความเอ็นดูบ้าง
ได้เหรอ ไม่ได้ไงไม่ได้ไงแต่อันเผลอไงเผลอพูดออกไป
รับว่าที่ผ่านมาแตะเนื้อต้องตัวด้วยความเอ็นดูบ้าง
แต่น้องเอ๋ยบอกมึงใช้ข้อมึงไม่ใช่แค่แตะ

เพราะว่ามีการข่มขืนกระทำชำเลาเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้

เด็กก็เลยบอกว่าจำได้จำอะไรได้
ของพระระดับเจ้าอาวาสรูปนี้ได้

เจ้าวาดเลยบอกเฮ้ยถ้าอย่างนี้มาท้าพิสูจน์กัน

ว่าสิ่งที่น้องเจอคืออะไร
อะไรที่อวัยวะเพศซึ่งปกติที่คุณที่คุณนัทพงศ์บอก

อันนี้เหมือนมีคล้ายกับฝังมุกลงไป

เออถ้างั้นเข้าใจแล้วตอนแรกงง
ไม่เข้าใจว่าเปิดดูแล้วมันจะบอกได้ไงว่า
อันนี้จำได้อะไรอย่างนี้
หมอปลาก็เลยบอกงั้นขอท้าพิสูจน์หน่อยได้ไหม
ท้าพิสูจน์จุดจูของพระรูปนี้หน่อย
พระเลยบอกว่าเอาเลยเชิญมาพิสูจน์

หมอปลาก็ไปทนายโดบิก็ไป
ผู้สื่อข่าวของเราไปด้วยไปขอพิสูจน์ฮะ
แล้วสุดท้ายมันมันเหมือนอะ
มันคล้ายฝังมุกแต่เจ้าวาดบอกว่ามันไม่ใช่มุก

มันไม่ได้อุดหรอกไขมันมันมาพอกพูน
คือหมอปลาก็บอกมองไปแล้วก็ดูของตัวเอง
เฮ้ยมันไม่ใช่นะมันจะเรียกแบบนี้ได้เหรอ
หมอปลาบอกมันสอดคล้องกับที่น้องพูด
ทุกประการฟังจากหมอปลา
ตำหนิที่เขาพูดถึงกันมีหรือไม่มีฮะ
นี่ฮะมันก็คือเป็นปุ่มคล้ายมุกใช่ไหม
คนฝั่งมุกตามที่น้องเคยสัมภาษณ์ ตอนนั้นอะ
อยู่ที่ปลายอวัยวะเพศที่ตรงที่หนังหุ้มอะครับ

ซึ่งตัวเขาเมื่อกี้เขาหลวงพ่อก็สัมภาษณ์แล้วว่า
ไม่มีใครรู้อะแต่น้องรู้ว่ามีตำหนิ
มีตามที่น้องรู้แต่ตอนนั้นที่เขาสัมภาษณ์นักข่าว
เขาก็ยืนยันแล้วว่าไม่มีใครรู้เรื่องนี้
แต่น้องรู้ได้ไงก็ไม่ทราบก็แล้วก็แล้วแต่สังคม
เมื่อโดนกล่าวหาแล้วมันมีความสอดคล้องกับหลักฐานบางประการ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่พนักงานสอบสวน
จะมีการแจ้งข้อหากับเจ้าอาวาสไว้ก่อนนะ

แก่เจ้าวาดรูปนี้แจ้งข้อหาไปก่อนแต่ว่ามีการยื่นขอประกันตัวไป

แต่ไปมาหมอปลาพาสองสาวที่ได้รับความเสียหาย
ไปร้องขอความเป็นธรรมจากเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามด้วย
ซึ่งท่านเจ้าคณะท่านก็เมตตาแล้วก็ยืนยันว่า
เรื่องนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ว่าทุกฝ่ายแปลว่าอะไรทุกฝ่ายคือผู้เสียหายด้วย
ทุกฝ่ายอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งพระสงฆ์ด้วย
หากมีพยานหลักฐานจริงจังแค่ไหนเนี่ย
ทางท่านเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็จะมีการดำเนินการต่อไปฮะนี่คือเรื่องร้อน
ปกติจะปราบผีรอบนี้กะว่าจะปราบพระเลยฮะหมอปลา